มาต่อกันที่เรื่องราวของนักแสดงหนุ่มเอพัสสินนะคะ
ที่ได้ควงภรรยาสาวรุ่นน้องซึ่งมีอายุห่างกันถึงยี่สิบสองปี
พร้อมกับลูกชายน้องเลโก้มาออกงานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
พร้อมกันนี้ก็ได้อัปเดตถึงพัฒนาการของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ
นักแสดงหนุ่มเอพศินค่ะควงภรรยาสาวแตงกวาจิราพรและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเลโก้
แท็กทีมครอบครัวมาออกงานพร้อมหน้าพร้อมตากันเป็นครั้งแรก
โดยทั้งคุณพ่อและคุณแม่เผยว่าพัฒนาการของทายาทตัวน้อยดีขึ้นมาก
เริ่มพูดและคลานได้แล้วทั้งยังเป็นเด็กเลี้ยงง่าย
ซึ่งทั้งสองก็มีแพลนจะพาน้องเลโก้ไปเที่ยวแต่คงต้องรอให้อายุหนึ่งขวบก่อน
โดยคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เผยว่ารู้สึกดีใจค่ะที่มีทายาทตัวน้อยคนนี้
มาเป็นโซ่ทองคล้องใจทำให้ทุกอย่างในชีวิต
ทั้งงานในวงการบันเทิงและครอบครัวมีอะไรดีเข้ามามากมายค่ะ
เดือนก็จะไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยครับ
แล้วก็ชอบชอบถ่ายรูปชอบดูทีวีชอบฟังเพลงครับ
พัฒนาการดูเหมือนจะเร็วเร็วกว่าปกติครับก็เริ่มอยากจะเดินแล้ว
เขาไม่งอแงแล้วเจอคนเจอกล้องอย่างเงี้ยคือเขาจะมองแล้วก็จ้องเป็นอัตโนมัติเขาอะค่ะ
อยากพาลูกกับแม่ไปเที่ยวครับให้เขาเดินได้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมี plan ต่อไป
ช่วยเลี้ยงคุณแม่ครับ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยรับไปเต็มๆเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ว่าดูแลน้องดีมาก
มีความสุขครับครอบครัวตอนนี้มัน

มีความ ก้าวหน้าเรื่องการงานอื่น